เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เจ้าสล็อตค่ะ
ถือว่าเป็นสัตว์แสนน่ารักของใครหลายๆคนแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการ
จนกลายเป็นขวัญใจหลายๆคนเพราะฉะนั้นจึงมีการกำหนดให้วันที่ยี่สิบตุลาคมของทุกปีนะคะ
เป็นวันสล็อตสากลเพื่อเป็นการอนุรักษ์เทพเจ้าความเชื่องช้าตัวนี้ค่ะ
ตัวสล็อตนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นนักปีนต้นไม้ที่มีอัตราการเผาผลาญที่แบบต่ำที่สุดในโลก
พวกมันจึงต้องนอนรับแสงแดดอุ่นๆจากดวงอาทิตย์เพื่อช่วยกระตุ้นการเผาผลาญร่างกาย
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวสล็อตตัวนี้ค่ะ
เป็นระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ในการจัดเก็บกินใบไม้เยอะนะคะ
นั่นหมายความว่าในตัวของมันเองก็จะมีแก๊สสะสมอยู่เยอะมาก
สล็อตถ้าเปรียบเสมือนคือคุณผู้ชมนึกภาพไปพร้อมกันเปรียบเสมือนลูกบอลเป่าลม
เป็นลูกบอลที่มีแขนมีขาออกมา
ในแต่ละปีนะคะเจ้าสล็อตเองต้องจบชีวิตลงด้วยการถูกรถชนไฟช็อตแล้วก็อีกหลายสาเหตุเลยค่ะ
จึงต้องมีความสำคัญนะคะของวันอนุรักษ์สล็อตนี้ขึ้น
จนกระทั่งกลายเป็นวันสล็อตสากลเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากโลก
วันสล็อตสากลนะคะจัดขึ้นโดยองค์กรพิทักษ์สัตว์ป่าในโคลอมเบียค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมตระหนักให้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์เจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสุดเชื่องช้าตัวนี้
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่พบเห็นสล็อตในไทยในต่างประเทศนะคะถูกทำร้ายบาดเจ็บควรแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเร่งด่วนเพื่อให้การช่วยเหลือก่อนที่เจ้าสล็อตทั้งหลายจะสูญพันธุ์ไปจากโลกของเราค่ะ